ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนเหตุการณ์แรกครับนะฮะ
เป็นภาพในกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะครับ
เขาบันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้ชาย
ก็ใช้ผ้าคลุมศีรษะมานะปิดบังใบหน้า
เอาอุปกรณ์เป็นเหล็กยาวสักประมาณหนึ่งฟุตได้ครับ
งัดโรงเรียนบ้านหนองเหล็กเขตเทศบาลอุดรธานี
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารเรียนสองชั้นนะครับชั้นล่างเนี่ยเป็นห้องเรียนของเด็กปหนึ่ง
คนร้ายงัดหน้าต่างเข้าไปปีนเข้าไปขโมยทีวีคุณผู้ชม
เป็นทีวีจอแบนห้าสิบนิ้วและที่ห้องเรียนชั้นอนุบาล๒
คนร้ายขโมยทีวีเหมือนกันครับก็เป็นจอแบนห้าสิบนิ้วเหมือนกัน
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยที่คนร้ายได้ไปทีวีสองเครื่องก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทเกือบห้าหมื่นนะครับ
จากนี้คนร้ายยังงัดห้องเรียนอีกหลายห้องแต่ก็ไม่มีทรัพย์สิน
คุณผู้ชมคิดดูสิไปงัดอุปกรณ์การเรียนการสอนของเด็กอนุบาลนะฮะ

ตำรวจภูทรเมืองอุดรก็สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะมาดูราดราวก่อนลงมือแล้วหลายครั้ง
เพราะรู้ว่าโรงเรียนเนี่ยยังไม่เปิดนะฮะ
จึงเข้าไปงัดห้องเรียนไปขโมยทีวี
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงเข้าไปช่วยควบคุมเพลิง
นครพนมคุณผู้ชมนะฮะอยู่ที่นครพนม
ก็ระดมรถดับเพลิงเข้าไปควบคุมเหตุเพลิงไหม้อาคารเรียนในโรงเรียนบ้านกอกนะฮะ
หมู่ ห้า ตำบลปลาปากอำเภอปลาปากก็ดับเพลิงสักชั่วโมงกว่าๆนะฮะจึงสามารถควบคุมได้แต่ว่าอาคารเรียน
วัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอนทั้งหมดถูกไฟไหม้หมดเลยคุณผู้ชมนักเรียนวันนี้เปิดเทอมมาไม่เหลืออะไรเลยนะครับ สอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยครูนักเรียนเข้าไปทำความสะอาดเตรียมพร้อมรับเปิดเทอม
พอทำเสร็จปุ๊บกลับไปหมดแล้วไม่นาน
ชาวบ้านเห็นอ้าวมีเพลิงลุกไหม้อาคารเรียนก็เลยแจ้งกู้ภัยแจ้งดับเพลิงเข้าไปช่วยกันดับเพลิง
แต่ว่าสภาพอาคารคุณผู้ชมคิดนะมันเป็นสภาพเป็นไม้เก่าตึกเก่านะฮะ
ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไฟก็ลุกไหม้อย่างเร็วมากทีเดียวนะครับ
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร